วันนี้นะคะช่วงสายๆเนี่ยพี่เวียเขาออกอีเวนต์พอดีเลย

ใช่ค่ะเราก็เลยขอถามอัปเดตความรักสักหน่อยนี้ค่ะ

เพราะว่าช่วงใกล้จะปลายปีแบบนี้

คือเขาก็นิยมจัดงานวิวากันนะเนาะ
นะคะแล้วยิ่งเมื่อเดือนที่แล้วนะ
พี่เวียเนี่ยเขาเพิ่งจะพาน้องเบลล่าไปเจอคุณพ่อครั้งแรกค่ะ
เวียก็ยอมรับนะว่าคุณพ่อถามถึงเรื่องแต่งงานบ้างแล้ว
ส่วนพอถามถึงเรื่องงานคู่
ที่ช่วงนี้มีไหมเห็นแบบถี่ยิบ
แบบนี้จะเก็บค่าขนมเป็นกระเป๋าตังค์เดียวกันแล้วหรือเปล่า
งานนี้พี่เวียขอแซวตัวเองแบบขำนะคะว่าตอนนี้ขอแยกกันก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงต้องรวมเป็นกระเป๋าเดียวกันอยู่แล้วค่ะ

เดี๋ยวถึงเวลามันต้องรวมอยู่แล้วแหละ

ก็ดีใจที่แบบพาน้องมาเจอ
แต่เดี๋ยวนี้เขามีเบอร์โทรศัพท์เขาโทรคุยกันเองแล้ว
ก็มีคำถามนะครับเรื่องเรื่องของอ่า

ซึ่งผมก็บอกว่าก็พร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ

พอถามอีกทีหนึ่งก็ปีสองปีไปเรื่อยๆ แหมคนมีความรักนี่นะเวลาสัมภาษณ์เนี่ยตามันเป็นประกายเหลือเกินนะ ใช่ ปีสองปีเบลล่าก็รอหน่อยแล้วกันนะคะ